ตอนนี้ผมว่าทุกคนเครียดแต่ถ้าดื่มเหล้าเข้าไปด้วย
มันจะเสริมแรงกันครับอย่างผู้ชายคนนี้ฮะ
เมาสุราเสร็จคิดสั้น กระโดดลงคลองแสนแสบเนี่ยนะครับ

โดดไปแล้วตัวไม่จม ตัวไม่จมคราวนี้ทำยังไง
แล้วไปกอดเสาอยู่นานประมาณสักสองชั่วโมงกว่า
จนมีคนมาเจอนะครับแล้วก็ต้องไปตามกู้ภัยให้มาช่วยฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับศูนย์ร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วก็อาสากู้ภัยร่วมกับตันยูครับกำลังช่วยเหลือผู้ชายที่เมา
เมาแล้ว เดินตกลงไปเขาว่าแบบนั้นนะเดินตกลงไปในคลองแสนแสบ
ริมคลองแสนแสบสุดซอยรามคำแหงเจ็ดสิบสาม
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำนะครับลงไปช่วยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็นำตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย
เรื่องต้นผู้ชายคนนี้นะครับยังเมาอยู่ เมาพูดจาไม่รู้เรื่องฮะ
สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าบอกว่า
อาศัยข้าววัดกิน แล้วดื่มเหล้าขาวเข้าไป
ดื่มสี่สิบดีกรีเข้าไปเลยคราวนี้หนักเลย
ผมบอกแล้ว ถ้าเล่าเป็นตัวเสริมแรงด้วยคิดสั้นกระโดดน้ำตายครับ
แต่มันไม่จมฮะไม่จมไม่พอคราวนี้หาทางขึ้นไม่ได้วุ่นวายคนอื่นล่ะ
นี่แหละครับทุลักทุเลต้องช่วยกันแบบนี้จนมีคนมาพบนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็ไปพูดคุยกับพี่สุชาติเพชรไทย
เป็นอาสาสมัครร่วมด้วยช่วยกัน
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ผู้ชายที่โดดลงไปอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ขณะที่เขาก็ลงไปช่วยเหมือนกันนะครับ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหกลิ่นกลิ่นยังเตะจมูกคละคลุ้งอยู่เลยนะฮะ